หนูไม่อยากให้คุณแม่ตาย
หนูอยากให้คุณแม่อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ

ให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ

เพราะหนูจะสู้เพื่อแม่วันนี้แหละค่ะ

ทำให้ได้แปดหมื่นวันนี้ค่ะ
กอดหมอนนอนหนาวเรา สวงใน ร้องได้ให้ล้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ก็เวลานี้แน่นอนครับสิบแปดนาฬิกาตรงนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
คุณผู้ชมเปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านมาที่

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังคงอบอวนไปด้วยความน่ารักของเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตตัวน้อยนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้ รุ่น จิ๋ว รุ่นจิ๋ ว
อยากให้ชีวิตของท่านดีขึ้นค่ะ
เราเลยมีทุนสู้ชีวิตนะคะ
ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมที่รักค่ะ

ยิ่งถ้าเราอบรมบ่มนิสัยลูกให้น่ารัก
เวลาลูกเราไปเจอใครลูกเราก็จะอยู่ในความเอ็นดูค่ะ

ถึงคำว่าครอบครัวจะดูใหญ่ไปสำหรับสองแม่ลูก
แต่ความอบอุ่นของครอบครัวนี้แน่นจริงค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ยามแม่เหนื่อยเขาก็เป็นกำลังใจให้แม่
ยามแม่ทุกข์เขาก็เป็นกำลังใจให้แม่
ความฝันของเขาคืออยากมีบ้านเป็นของตัวเอง

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมรัตน์ค่ะ
นามสกุลประภัสสรรัตน์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องใบบัวอายุหกขวบค่ะ
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
อยู่โรงเรียนวัดดีด่วน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ

แม่หนูเป็นคนรับฝากรถที่วัดดีด่วนค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นแม่ของน้องใบบัวนะคะ
มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รับรถในวัดดีด่วน
แล้วก็ขายลูกชิ้นไปด้วยขายหมูปิ้งไปด้วยค่ะ
ก็เป็นลูกจ้างของวัดค่ะเงินเดือนก็คือ เก้าพัน ค่ะ
ไม่มีวันหยุดค่ะต้องทำงานทุกวัน
ถ้าวันไหนจะหยุดต้องจ้างเขาค่ะก็วันละสามร้อย
แม่หนูไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เพราะแม่หนูไม่สบายค่ะ
ทุกวันนี้แม่ป่วยเป็นโรคโอวารีซีสคือซีสถุงน้ำ
แม่เป็นซีสต์ที่ปีกมดลูกตัดปีกไปหนึ่งปีก
แล้วก็มาเป็นซีสที่หางตับอ่อนตัดหางตับอ่อน
ตัดม้ามตัดถุงน้ำดีอันนี้ก็เหลือที่หัวตับ
ก็ต้องอีกห้าเม็ดที่จะต้องตัด
แต่มันยังไม่โตก็อยู่ประมาณสักหนึ่งนิ้วโป้ง
ตอนนี้มีอาการก็คืออาการปวด
ปวดตรงหน้าอก เวลาปวดฉับพลันเนี่ยเจ็บหน้าอกมากเลยค่ะ
แม่ก็ยังไม่เคยไปหาหมอเพราะแม่ไม่มีตังค์ไปหาหมอ

ก็คือเวลาอะไรกระทบหน่อยนึงก็จะเครียดแล้วค่ะ

น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ แต่เผ็ดนิดนึงค่ะ
น้องใบบัวช่วยแม่ก็คือไปกวาดบ้านถูบ้าน
วันไหนที่กลับบ้านกันดึกก็น้องใบบัวก็จะหิ้วไม้กวาดไปช่วยกวาดบ้าน
ถ้าเห็นชามกองเยอะเขาก็จะไปล้างให้
ลำบากค่ะลำบากมากเลยค่ะแม่ก็เป็นหนี้ค่ะ
แม่หนูไม่เคยบอกแม่หนูไม่เคยให้ยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ
แต่ที่หนูรู้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มีคนมาเก็บตังค์แม่ค่ะหนูถึงรู้ค่ะ
เวลาเขามาทวง หนี้แม่นะคะเขาดุมากเลยค่ะ
แล้วเขาก็ดุหนูด้วยนะคะ เขาทำหน้าอย่างนี้ค่ะ

ทุกวันนี้เป็นหนี้อยู่ห้าหมื่นค่ะ
เกิดเนื่องจากไปกู้หนี้ยืมสินมา มาลงทุนขายของ
จังหวะขายของได้กำลังขายดีเขาก็มาไล่ที่
จนหนี้เป็นสะสมมาเรื่อยค่ะ

แต่ก็ยังทวงหนี้อยู่เพราะยังไม่มีเงินจ่ายเขา
บางทีเขาก็มาด่ามาว่าสาเสียเทเสียลูกสาวก็รับไม่ได้
ได้แต่ร้องไห้ใบบัวก็จะปลอบว่าแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วย

เขาเคยพูดว่าแม่คะหนูอยากไปรายการนี้
รายการอะไรน้องบัว ที่ร้องได้ให้ล้านไง
เอาแล้วบัวจะไปร้องได้เหรอลูก
ได้สิแม่ยังไงก็ต้องร้องได้
หนูจะทำความฝันนี้ให้ได้
เมื่อก่อนนี้หนูเป็นคนชอบเต้นแต่ตอนนี้หนูชอบร้องเพลงแล้วค่ะ
เพราะว่าเต้นแล้วได้ตังค์น้อยได้ตังค์แค่สิบบาทห้าบาทเองค่ะ

คุณแม่ค่ะน้องลบเล้าคุณแม่ว่าไงบ้างกว่าจะมาถึงตรงนี้
เมื่อไหร่แม่จะพามาสักทีหนูอยากมาหนูเห็นคนอื่นมา
ทำไมแม่ไม่พามาก็เลยบอกว่าบัวถ้ามาแม่ต้องจ้างเขานะ
เขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวหนูจะทำให้ได้นะไม่เป็นไรเอาเงินนี้เดี๋ยวหนูไปใช้คืนให้
ตั้งใจมาร้องเพลงเพื่ออะไรคะ
เพื่อจะเอาเงินไปปลดหนี้ให้แม่ค่ะ หรือเอาไปเป็นทุนการศึกษา หรือเอาไปให้แม่ซื้อข้าวกินค่ะ
วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่เพื่อแม่ค่ะ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

จบแล้วนานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ จะทำฉันใจสลาย
น้องใบบัวร้อง

ตอนนี้คงเป็นขวัญใจของหลายคนอยู่นะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน

คราวที่แล้วก็มาโชว์ความน่ารักร้องไปเรียบร้อยแล้วสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่นบาท
วันนี้น้องจะมาเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วต่อในรายการของเรา
มาพบกับน้องใบบัวครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในโลกสวย
แต่หัวใจของหนูก็เต็มไปด้วยความเบิกบาน

เป็นบุคลิกพิเศษของน้องใบบัวนะครับ
ก็เรียกว่าคุณแม่สอนไว้ดีมากนะครับ
ถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องโน้มตัวลงไป
ก่อนจะสอบถามอย่างอื่นนะคะขออนุญาตนะคะ
อ่าบังคะมาเลย

อาริกาโต
เอาละเอาละ
ผู้ใหญ่จะโน้มไปหาเด็กนะฮะก็ไขข้อก็ไม่ค่อยดีกันแล้ว
ก็ให้เด็กสูงขึ้นมาก็จะน่าจะเป็นวิธีการที่ดีกว่า

หกขวบค่ะ หกขวบ

สอบถามข้อมูลส่วนตัวของน้องใบบัวกัน

อยู่วัดดีดวดเลยใบบัวเรียนเก่งไหม

แม่บอกว่าเลขตัวเดียวก็ดีแล้ว ดีแล้วล่ะดีแล้ว

ตำรวจจะได้จับโจรค่ะ

แล้วหนูก็อยากเป็นจิตอาสาด้วยค่ะ อืม

เคยเจอเด็กผู้หญิงคนไหนในรายการของเรานะ

แต่ว่ายางยืดของเราเนี่ยเหมือนจะไปแล้วนะ
งั้นถามก่อนเลยว่าจิตอาสาที่ใบบัวอยากเป็น

เพราะว่าคนทำของหล่น

ไม่ใช่เอามาให้ตัวเอง
เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ

อันไหนที่ไม่ใช่ของของเราเราก็ไม่เอาใช่ไหมครับ

คุณแม่ค่ะเราเองเนี่ยเจอกันไม่กี่ครั้งเอง
เราก็ชื่นใจแทนแล้วว่าเด็กด้วยวัยขนาดนี้
แล้วมีการตอบรับที่ดีได้ขนาดนี้

มีสิ่งไหนไหมที่ใบบัวทำแล้วแม่รู้สึกโอ้โห

มีค่ะเวลาแม่ไม่มีตังค์อย่างนี้
น้องบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงให้

แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องหนี้เดี๋ยวหนูไปร้อง
เขาก็ไปร้องมาเขาก็จะเก็บไว้แค่ยี่สิบบาท

นี่คือความที่แม่ปลื้มใจจากเขามาก
นอกจากชอบร้องเพลงแล้ว
ชอบเต้นแล้วยังชอบทำอะไรอีก

อะ

ไปฝึกรำมาจากไหน คะจากไหนครับ

ไม่มีใครสอนหนูรำเองเพราะหนูอยากรำค่ะ

แม่บอกว่าจะเป็นนักร้องหรือเป็นแดนเซอร์
น้องเปล่าก็เป็นนักร้อง
แม่ก็บอกหนูว่าเป็นแดนเซอร์ได้ตังค์น้อย
เป็นนักร้องดีกว่าแม่ก็เลยสอนให้ร้องเพลงใช่ไหม

ทีนี้เดี๋ยวจะบอกใบบัวอย่างนี้ค่ะ
ว่าเราร้องได้แล้วใช่ไหม

ถึงเราจะไม่อยากเป็นแดนเซอร์แต่เราก็ยังจะต้องฝึกไปเรื่อย

ก็เหมือนกันเราก็ต้องฝึกไปเรื่อย
และเราเก่งสามอย่างนี้แล้วถูกไหมคะ
ถ้าเราฝึกไปเรื่อยเราจะเก่งขึ้นไปอีก
แล้วก็อย่าลืมฝึกอย่างอื่นด้วย
เราจะได้เก่งและเชี่ยวชาญ
เวลาเราไปเจอในสิ่งที่เราชอบและเราจะต้องทำ
เราจะได้ทำได้เป็นอย่างดีโอเคไหมคะ

เรียกว่าความรู้รอบตัว
ยิ่งรู้หลายอย่างจะยิ่งเป็นผลดีกับเราอีกหน่อย
แล้วก็จะเป็นคนที่เรียกว่าคล่องตัวทำอะไรได้หมด
เหมือนวันนี้ใบบัวฝึกร้องเพลงมา

ก็เลยทำให้ผ่านเพลงที่สองมาได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มเกมกันแล้วนะคะ

วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สามแล้วนะครับ
เพลงนี้สี่หมื่นบาทครับน้องใบบัว
พร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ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

กอดหมอนนอนหนาวค่ะ เก่ามากเลยน้องไปรู้จักเพลงนี้ได้ยังไง มีคนสอนให้ร้องเพลงนี้ค่ะ เพราะเพลงนี้มันเพราะ มีคนสอนให้ร้องเพลงนี้ อ๋อ คุณแม่ชอบเพลงนี้ไหม แสดงว่าร้องให้คุณแม่ฟังแน่ๆเลย เพลงนี้มันเพราะ ชอบค่ะ ใช่ค่ะ นะครับตัวช่วยอยากใช้ไหมเพลงนี้มั่นใจแค่ไหน มั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจ
เพราะว่าเป็นเพลงที่คุณแม่เขาชอบแล้วเขาก็ร้องให้คุณแม่ฟังอยู่บ่อย
เอาละครับมั่นใจขนาดนี้ก็มาสู่การแข่งขันกันเลยนะครับ
ตามกฎิกาครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องใบบัวจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยครับในเพลงนี้มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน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

เอาล่ะ ขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ สู้ค่ะ
กอดหมอนนอนหนาวเรา สวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไปจากน้อง
ทนคมคืนกล้ำกลือแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ครองแต่ความช้ำ
หน้านี้หน้าหนาวสาวคร่ำครวญ ในหัวอกรันจวน
ปวดใจทุกคืนคืนกลับ ก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำ
รักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม
ยามนิทราเหน็บหนาวร้าวระ
ดี ออก
กอดพี่ อบอุ่นและ